ไปดูที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยครับ เจ้าของบริษัทตื่นมาตกใจ
อุ้ยทำไมประตูรั้วหายไปไหนอะไปดูวงจรปิดอ้อเป็นเพราะสิ่งนี้นี่เองฮะ
ไม่ไม่เบรกสักนิดนึง เลยเห รอคะไม่ เบรกเลยครับพุ่งชนอย่างจังแล้วถอย
ถอยเสร็จแล้วนึกว่าจะลงมาดูความเสียหายมาบอกเขาว่าเออขอโทษนะ
เลี้ยวไปเลยหรือเปล่า นั่น ไง นี่ ครับ ตามคาดเดาเลยครับ
คลิปเหตุการณ์ขณะที่รถเก่งคันนี้ครับขับมาด้วยความเร็วแล้ว
พุ่งชนประตูหน้าบริษัทแห่งนี้อย่างจังครับคาดว่าน่าจะเป็นสแตนเลสแล้วฮะ
ประตูนี่คือหลุดเลยอะ ถอยรถออกไปแล้วขับหลบหนีต่อทันที
ครับเจ้าของบริษัทโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าถ้าใครพบเห็นหรือว่ารู้จักเจ้าของรถ
ขับชนประตูบริษัทเสียหายแล้วขับหนีไปเนี่ยช่วยบอกเขาหน่อยเถอะ
สะกิดบอกสักนิดนึงให้มารับผิดชอบหน่อยขับรถคันละ เจ็ดแปด ล้าน
ไม่น่าหลบหนีกันแบบนี้เลย เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนบ้านวังข่าวัดสิงห์ทองครับ
ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีช่วงประมาณสักห้าทุ่มสิบหกนาที
เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ไปที่บริษัทแห่งนี้ ไปเจอกับเฮียสิทธิชีพอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นเจ้าของบริษัทนะฮะ
เฮียบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางดึก สิบสอง ตุลาตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนตื่นมาดูเห็นว่าแค่เอ๊ะทำไมวันนี้มันแปลกๆบริษัทเรามันดูโล่งๆเนอะประตูรั้วมันดูแปลกๆ
ในกล้องเนี่ยไม่ได้เห็นทะเบียนไม่ได้เห็นรุ่นรถอย่างชัดเจนแต่เฮียเดาว่าดูจากไฟหน้ารถอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
ยังไม่มีใครติดต่อมาขอโทษหรือว่ารับผิดชอบแต่อย่างใด ลองฟังเฮียดูครับ
ก็เปิดกล้องดูไงเอ๊ะทำไมประตูบ้านมันโล่งๆวะ ก็เลยก็เลยไล่ไปดูว่าก็เลยไล่ย้อนกลับไปดูปอม
ประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มสิบหกนาทีก็เห็นรถเนี่ยวิ่งตรงมาแล้วก็ไม่ เหมือนในคลิปที่เห็นนะ
ก็คือตรงมาแล้วไม่ไม่เลี้ยวไม่เบรกไม่อะไรทักอย่างชนประตูปั้งประตูกระเด็น
แต่ทีนี้พอเห็นลายล้อ แล้วก็เห็นไฟหน้า เพราะว่ารถรุ่นนี้ไฟหน้ามันแบบ ไฟหน้ามันมันมันยาวทั้งแนวอะ
เฮียบอกว่าตอนนี้เซ็งมากครับ ประตูเนี่ยปกติแล้วจะเป็นประตูรั้วระบบไฟฟ้านะครับ
เปิดปิดด้วยไฟฟ้าแต่ตอนนี้ระบบไฟฟ้าใช้ไม่ได้
ต้องใช้แรงคนในการเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนเปิดเลื่อนปิดแทนครับ
ถามว่าเสียหายเยอะไหมครับเฮียเฮียบอกโอ้ก็เยอะอยู่แหละ
เบื้องต้นยังไม่ได้ไปแจ้งความแต่อยากจะฝากถึงคนที่ขับรถหรูมาชน
ติดต่อกลับมารับผิดชอบค่าเสียหายหน่อย
เอาจริงนะคุณขับรถราคาหลายล้านเนี่ย กับการรักษาประตู
หรือว่ารับผิดชอบตรงจุดนี้มันไม่เท่าไหร่หรอก
แค่คุณ ติดต่อมาขอโทษมารับผิดชอบเนี่ยก็พอแล้วอ้าวอืม
เฮียยังรอให้คนที่ขับรถคันนี้ติดต่อกลับมาอยู่นะครับ